มาดูเรื่องของการลืมของไว้ในรถแท็กซี่

แต่เนี่ยเป็นกรณีล่าสุดที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเขาโพสต์เตือนภัยเอาไว้

แต่เปลี่ยนใจตกลงเอาไม่ไปแล้ว
ตอนที่ลงมาเนี่ยโทรศัพท์มือถือก็เลยตกอยู่ในรถ
พอรู้อีกทีนึงก็พยายามโทรตาม

โทรหาแล้วนะที่สุดแล้วก็ปิดเครื่อง

ยังโทรศัพท์มือถือของเราที่ถูกปิดเครื่อง

ว่าพยายามจะไป พูดไปคุยอะไร
ด้วยก็ถูกขับรถกระชากลากไปจนบาดเจ็บค่ะแต่มุมของแท็กซี่
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ตามไปเจอ เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนี้นะ
เล่าเรื่องไม่ตรงความจริง อ่าเดี๋ยวท่านรอฟัง
ดูมุมของผู้โดยสารสาวก่อนนะครับเป็นผู้โดยสารสาวที่ได้โพสต์
คลิปภาพและข้อความในเฟซบุ๊กเล่าเหตุการณ์ที่ทำโทรศัพท์มือถือตกในรถแท็กซี่
เธอบอกว่าเธอพยายามติดต่อแต่คนขับกลับพูดจาไม่สุภาพแล้วก็ปิดเครื่อง
ก็เลยส่งข้อความเสียงไปนะว่าจะแจ้งตำรวจ
คนขับก็เลยยอมเปิดเครื่องแล้วก็นัดหมายส่งคืน
มาเจอกันที่โรงพัก พอเธอไปที่รถ มือเนี่ยยังเกาะรถอยู่เลย
หวังจะพูดคุยแจ้งอะไรด้วยถูกกระชากขับรถออกไป
จนล้มแล้วก็บาดเจ็บ วันนี้เราไปเจอผู้เสียหายที่เป็นผู้โดยสารสาวคนนี้นะครับ
เธอชื่อว่านางสาวพัฒระนันพัฒนาวิริยากูลนะครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลาประมาณสามทุ่ม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราจำลองเป็นภาพเหตุการณ์ด้วยกราฟิกนะฮะ
ตามคำบอกเล่าของหญิงสาวผู้เสียหายที่โพสต์ข้อความนะเธอบอกว่าเธอจะออกไปซื้อของที่ห้าง
ก็เดินออกจากบ้านมารอแท็กซี่ที่ปากซอยสุคลทวิตยี่สิบนะอยู่ที่อ่า
สมุทรประการนะครับเธอก็พอรถแท็กซี่สีเหลืองมา
หมายเลขทะเบียนจำได้ททหารลจุฬาสองห้าศูนย์สี่กทมนะ
เธอก็เรียกระหว่างกำลังจะเดินขึ้นไปนั่งในรถแท็กซี่
แฟนก็เป็นห่วงตามมาบอกว่ามันดึกแล้วอย่านั่งแท็กซี่ไปคนเดียวเลย
สามทุ่มแล้วก็มาดึงแขนให้ลงจากรถแท็กซี่ตอนนั้นก็ขึ้นไปแล้วนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวพาไปเองซื้อของเนี่ยระหว่างที่ดึงกันไปดึงกันมา
โทรศัพท์มือถือหล่นไปที่เบาะของรถแท็กซี่
ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ตัวว่าโทรศัพท์มันหล่นไปแล้ว
แล้วก็เลยบอกแท็กซี่ว่าไม่ไปแล้วพี่
ก่อนที่จะเดินออกมาแล้วก็กลับบ้านพร้อมกับแฟนนุ่ม
พอกลับมาถึงบ้านเข้ามาที่บ้าน
ก็รู้ตัวว่าโทรศัพท์มือถือหล่นอยู่ในรถแท็กซี่
จากนั้นก็เอาโทรศัพท์ของแฟนโทรเข้ามือถือของตัวเอง
คนขับรถแท็กซี่คันนั้นรับสาย
เธอก็บอกว่าขอโทรศัพท์คืน
แต่คนขับแท็กซี่โชเฟอร์แท็กซี่บอกว่า
ตอนนี้เขามาส่งผู้โดยสารที่ย่านพระรามสอง
ไม่ได้อยู่แถวกระทุ่มแบนที่เจอกันเมื่อกี้แล้ว
เธอก็ถามว่าเอาแล้วจะเอามาคืนได้ช่วงไหนวันไหนล่ะ
หรือว่าจะมาย่านนี้ไหมจะได้ขอโทรศัพท์คืน
บอกว่าอย่างนี้ แล้วคนขับรถแท็กซี่ก็ปิดโทรศัพท์มือถือของเธอเลย
ปิดเครื่องเลยไม่สามารถติดต่อได้อีก
คือเธอบอกว่ามันน่าสงสัยเพราะว่าเธอเรียกที่กระทุ่มแบนใช่ไหมคะ
แล้วแป๊บเดียวเองไปโผล่พระรามสองได้ยังไงขับไปหรือเหาะไปกันแน่
ซึ่งนางสาวพัทรนันเนี่ยยังบอกว่าโทรศัพท์มือถือของเธอเนี่ย
เธอมีแอปพลิเคชันไฟล์มายโฟนที่สามารถกดแล้วก็ส่งข้อความไป
แม้เครื่องปิดให้มันส่งเสียงออกมาได้ซึ่งเธอก็ส่งเสียงไปลักษณะประมาณว่าจะแจ้งตำรวจ
คนขับแท็กซี่คงตกใจ แล้วก็ยอมเปิดเครื่องแล้วก็มีการรับสายกัน
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปคืนนัดเจอกันที่ปากซอยสุคลทวิตยี่สิบที่เดิมเลยที่เรียกแท็กซี่ครั้งแรก
เมื่อเห็นว่าคนขับแท็กซี่มีเจตนาที่จะขโมยโทรศัพท์นะฮะ
เธอก็เลยตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน

คนขับรถแท็กซี่ก็ติดต่อกลับมาอีก

เดี๋ยวให้สายตรวจเดินทางไป เป็นพยานด้วย
กับแฟนกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีเกิดขึ้น
พอไปถึงที่นัดหมายคนขับรถแท็กซี่
บอกว่าให้แฟนของเธอเป็นคนเดินมาเอาโทรศัพท์มือถือ
เพราะไม่อยากจะเจอกับเธอ
กลัวว่าเดี๋ยวจะมีปากเสียงมีเหตุบานปลายอะไรเกิดขึ้นอีก
แฟนของเธอก็เป็นคนเดินไปเอาโทรศัพท์มือถือที่แท็กซี่
มีตำรวจสายตรวจเป็นพยานก็ได้โทรศัพท์มือถือมาแล้ว
ตรงนี้แหละผู้โดยสารสาวบอกว่า
ระหว่างจะแยกย้ายกันเธอติดใจ
เธอเลยเดินไปเคาะกระจกหลังฝั่งซ้าย
รถแท็กซี่ที่มีผู้โดยสารนั่งอยู่
แล้วก็บอกว่าอย่านั่งรถคันนี้นะคนขับเป็นขโมย
ระหว่างนี้ที่เธอกำลังเคาะแล้วมือยังเกาะอยู่กับกระจกฝั่งหลังอยู่เนี่ย
คนขับรถแท็กซี่ขับรถพุ่งออกไปเลย
คือเหมือนกระชากออกไปเลย ใช่มือเธอยังคาอยู่ที่ประตูรถ
ตัวนี่ก็ถูกถลายไปไกลกว่าสิบเมตร
มีบาดแผลรอยถลอกตามร่างกายแล้วก็รอยฟกช้ำที่ใต้คาง
เคาะอะค่ะไปทุบกระจกไปเคาะแบบนี้ค่ะเพื่อที่ว่าให้ แล้วก็ทำสัญญาณมืออะค่ะให้ให้ผู้โดยสารอะ เห็นใจหนู แล้วก็ช่วยเปิดกระจกลงมาหน่อยเพื่อที่หนูจะได้คุยกับคนขับได้ว่าให้ไปคุยกันที่สอนอแต่ว่ามันก็ไม่ได้รับการเปิดอะไรแล้วมือหนูข้างนึงมันเกี่ยวอยู่กับประ
โดยที่ไม่ได้หันมามองเลยว่าหนูจะเจ็บหรือว่าจะเป็นอะไรเลย

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปหาพี่แท็กซี่ค่ะ

คนนี้เป็นคนขับรถแท็กซี่ที่อยู่ในเหตุการณ์
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเลยบอกว่า
เหตุการณ์ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย

เขาบอกว่านางสาวพัฒนันกับแฟนเนี่ย

แล้วก็เรียกเขาจะให้ไปส่ง
ทีนี้สองคนนี้พอขึ้นมานั่งบนรถทะเลาะกันค่ะ
ทะเลาะรุนแรงจนโชเฟอร์ต้องบอกใจเย็นค่อยคุยกัน

ซึ่งระหว่างนั้นเขาบอกว่าเขายังไม่ออกรถนะคะเพราะเห็นทั้งคู่ยังทะเลาะกันอยู่

สักพักฝ่ายชายก็พูดกับผู้หญิงว่า
ถ้าจะขึ้นรถไปไหนก็ไปแต่เอาเงินคืนมา
แล้วก็ดึงกระเป๋ากันไปมาคือเหมือนยื้อแย่งกระเป๋ากันนะคะ อืม
จากนั้นทั้งสองคนก็ลงจากรถแท็กซี่
เทิดเกียจก็เห็นว่าเขาคงไม่ขึ้นแล้วมั้ง
คงไม่ไปไหนกันต่อแล้วมั้งคงจะไปทะเลาะกันให้เสร็จ
เขาก็เลยขับรถออกไปแล้วก็ไปรับผู้โดยสารใหม่
เขาก็ขับรถไปตามปกติไม่รู้นะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันตกอยู่บนรถ

แล้วก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มันสั่นอยู่ที่พื้นเบาะหลัง

ก็เลยเก็บขึ้นมาแล้วก็ส่งให้เขาเนี่ยคุย
เขาบอกว่าคำแรกที่เขากดรับสายฮัลโหลเนี่ยนะ

ใช้น้ำเสียงที่ไม่ค่อยดีไม่พอใจ
ถามเขาว่าจะเอาโทรศัพท์มาคืนไหม

ใช้น้ำเสียงไม่พอใจถามว่าจะเอาโทรศัพท์มาคืนไหม

ซึ่งแท็กซี่ก็บอกว่าพูดดีไม่ได้เหรอ
ก็พูดจากันดีสิใช้น้ำเสียงดีหน่อยได้ไหม
แต่ผู้หญิงฝ่ายหญิงฝ่ายปลายสายก็ยังพูดไม่ดี
เขายอมรับนะบอกโมโหมาก

นี่ไม่ใช่ขี้ค่าที่จะเอาไปคืนให้ทันที

เดี๋ยวเกิดโทรมาอีกเดี๋ยวสติแตก
และอีกอย่างก็คือผู้โดยสารยังนั่งอยู่เลย
ตั้งใจว่าจะส่งผู้โดยสารให้ถึงที่ให้เรียบร้อยก่อน
หมายถึงผู้โดยสารใหม่ที่ ผู้โดยสารใหม่เนี่ยเออ

กะว่าจะเอาไปคืนไว้กับตำรวจที่สพกระทุ่มแบน
แต่ระหว่างทางขับไปมันก็กังวลใจค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวเรื่องจะบานปลายเพราะเขาปิดเครื่องไง
ก็เลยตัดสินใจพอแล้วหยุดรถเลย
แล้วบอกผู้โดยสารที่นั่งอยู่บอกว่าเออขอโทษนะ

จากนั้นเขาก็เปิดเครื่องแล้วก็นัดส่งมอบโทรศัพท์คืน
โดยบอกให้ผู้ชายอันนี้เรื่องตรงนี้ตรงกัน
เพราะกลัวว่าถ้าผู้หญิงมาเอาเดี๋ยวจะตีกันอีกเดี๋ยวระงับอารมณ์ไม่ได้

ตรงนี้แหละที่บอกว่าไอ้เรื่องลากไปไกลกว่าสิบเมตรเนี่ย
เทิดเกียจบอกเลยว่าไม่จริงเลย
หลังจากแยกกันแล้วเนี่ยนายเทิดเกียจไปรับผู้โดยสารใหม่ค่ะ
รับมาห้าคนแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปอำเภอมหาชัย
ทีนี้ระหว่างทางฝ่ายหญิงกับแฟนขับรถตามมา

เขาก็เลยลงจากรถแล้วถามว่ามีอะไรเกิดอะไรขึ้น
ฝั่งผู้ชายที่เป็นแฟนบอกว่าเรื่องโทรศัพท์ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกนะ
แต่แฟนเขาที่เป็นผู้หญิงติดใจเรื่องพูดจาไม่ดีพูดจาไม่สุภาพ
ระหว่างยืนคุยกับฝ่ายชายผู้หญิงก็เดินลงมาจากรถ
แล้วมาเคาะประตูฝั่งข้างหลังด้านซ้ายอย่างที่บอก
เขาบอกให้ผู้โดยสารทั้งห้าคนบอกให้ลงจากรถซะ
จุดนี้แหละค่ะนายเทิดเกียจยืนยันบอกว่าเขาไม่ได้กระชากรถออกไปนะ
เพราะว่าในรถมีผู้โดยสารนั่งอยู่ตั้งห้าคน
ถ้าทำแบบนั้นผู้โดยสารก็เป็นอันตรายสิ

แต่ผู้หญิงนั่นแหละที่วิ่งตามมาหารถเขาแล้วพยายามจะเปิดประตูรถ
แล้วก็เสียหลักล้มลงไปเองจนเป็นแผล
แล้วไปบอกตำรวจว่าเขาเนี่ยขับรถลากไปกว่าสิบเมตรจนทำให้เป็นแผล
ถึงห้านาทีผมถึงได้รู้ว่า คู่นี้ทะเลาะกัน

จนเขาก็ฉุดกระชากันจนไปจนมาปุ๊บเนี่ย
ทอมก็สามารถเบียดเข้ามานั่งในรถได้
โดยก็ที่นั่งในรถได้ปุ๊บเขาปิดประตูครับ
ปิดประตูปิดประตูเรียบร้อยแล้วก็ ผมก็ยังเตือนเขาเลยว่าอ้าว
น้องน้องจะไปไหนน้องคุยกันให้เรียบร้อยก่อน
ผมก็เลยพูดว่าเฮ้ยกูไม่ใช่ขี้ฆ่ามึงนะ
ฟังคำนี้นะครับคำนี้คำนี้สำคัญที่สุดคำนี้คือประเด็นนะครับ
กูไม่ใช่ขี้ฆ่ามึงอ่ามึงพูดกับกูดีดีก็ได้เดี๋ยวถ้า
มึงกวนมากเนี่ยเดี๋ยวกูปิดโทรศัพท์แล้วเฟี่ยงโทรศัพท์ทิ้งเลย
ผมพูดครับผมพูดคำนี้ครับจังหวะที่เขาทุบรถทุบอะไรอยู่เนี่ย
มือเขาเนี่ยจับอยู่ที่ ที่เปิดนะครับที่เปิดด้านด้าน
ด้านซ้ายด้านซ้ายข้างหลังเขาจับอยู่
ผมก็เลยเคลื่อนรถออกไปนะครับผมก็เลยเคลื่อนรถออกไปช้าช้า
ถามว่าผมผมนั่นได้เลยไหม
ผมไม่สามารถออกตัวปื๊ดป๊าดได้เลยเพราะหนึ่งคุณอย่าลืมนะ
คนในรถผมห้าคนมีกล้องวงจรปิดที่ขึ้นรถผมแล้วผมอีกคนหนึ่ง
หกคนผมไม่สามารถปื๊ดป๊าดเหมือนรถซิ่งได้
ที่รถผมผ่านไปปุ๊บเขาล้มลงเขาเขาวิ่งตามรถมา
แล้วเขาก็ให้การกับตำรวจที่ผมไปนั่งฟังอยู่เนี่ย
ก็คือว่าเขาวิ่งตามรถแล้วเขาล้ม
นี่แหละสองฝั่งสองเรื่องนะคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวนายเทิดเกียจคนนี้จะไปชี้แจงเรื่องดังกล่าวกับกรมการขนส่งด้วย
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเขาแล้วก็จะไปชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
อ่า ตอนนี้มันก็เลยขีดจากเรื่องลืมของบนรถแล้ว
เพราะว่าได้ คืนแล้ว นะ แต่มันเป็นมุมของการที่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ไปไกลแล้วค่ะ อืม

แต่อีกฝั่งหนึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำแบบนั้น

เดี๋ยวที่เหลือก็ตามกันต่อกันแล้วกันนะครับ